สวัสดีครับติดตามข่าวกีฬานะครับกับผมเกริกชัยคุณโทนะครับไปเริ่มที่ความเคลื่อนไหวของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยกันหน่อยนะครับเมื่อวานนี้อาจจะวุ่นๆกันหน่อยนะครับเพราะว่ามีนักกีฬาติดโควิด สิบเก้า ถึง แปด คนด้วยกันนะครับซึ่งเดี๋ยวในช่วงสายของวันนี้นะครับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยก็จะลงสนามพบกับ
ชาวไทยครับก็ต้องบอกว่าเจอข่าวร้ายแล้วก็อาจจะวุ่นๆหน่อยนะครับเมื่อนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยว่านักตบ นักตบสาวไทยนะครับติดโควิด สิบเก้า ถึง แปด คนทำให้เหลือผู้เล่นที่สามารถลงแข่งขันได้เพียงแค่ แปด คนเท่านั้นนะครับเมื่อวานนี้ทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธ
กุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็นำนักกีฬาที่ไม่ติดโควิด สิบเก้า เนี่ยก็ลงซ้อมนะครับก็จะไม่มีอีกหนึ่งคนก็คือสิริมามานกิจนะครับมือเซตทางด้านโค้ชด่วนเองก็ยอมรับว่านักกีฬาที่เหลือเนี่ยกับเกมที่จะพบกับโปแลนด์ก็คงจะหนักน่าดูนะครับแต่ก็จะพยายามอย่างเต็มที่ที่สุดนะครับ
ก็ต้องพยายามให้เต็มที่นะครับ เราต้องต่อสู้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมการแข่งขันนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง นักกีฬาของเราจะได้เรียนรู้เรื่องประสบการณ์ที่ต้องแก้ไขปัญหาร่วมกันนะครับ ทีมจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อได้รับประสบการณ์ร่วมกันและช่วยกันแก้ปัญหาครับ
ไปดูรายชื่อนักกีฬาที่พร้อมที่จะลงสนามในวันนี้กันหน่อยนะครับ
ก็จะมีพรพันธ์เกิดประนะครับในตำแหน่งเซ็นเตอร์
สิริมามานกิจในตำแหน่งเซตเตอร์นะครับ
ชัชชุออนโมกศรีหัวเสาอัชรพรคงยศ
ธนชาสุขสด ในตำแหน่งบีหลัง
พิมพิชยากกรำในตำแหน่งบีหลังนะครับ
แก้วกรยากมุณฑราในตำแหน่งบอลเร็ว
จากจำนวนนักกีฬาที่เหลือเพียงแค่แปดคน
ก็ทำให้สมาคมกีฬาวอเล็กบอลได้มีการประสานไปที่สหพันธ์วอเล็กบอลนานาชาติ
เสริมนักตบได้ถึงห้าคนนะครับก็เมื่อวานนี้เดินทางไปแล้ว
ในตำแหน่งบอลเร็ววิภาวีสีทอง
คัทรีปิ่นสุวรรณกานิกาทิประโชธแล้วก็ ทิชายาบุญเลิศนะครับ
ก็เดินทางไปสมทบกับทีมที่ประเทศฟิลิปปินส์แล้ว
ซึ่งนักกีฬาที่เดินทางไปสมทบสามารถที่จะลงสนามได้ทันทีนะครับ
เพราะว่าอยู่ที่ไทยก็ฝึกซ้อมอยู่แล้วนะครับ
ดังนั้นหกคนแรกที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้พบกับทีมชาติโปแลนด์นะครับ
ก็จะมีชัชชุออน แล้วก็อัชราพรคงยศนะครับ
พิมพิชยากกนำแก้วกัลยาจรัสพร แล้วก็พรพันธ์นะครับ
รวมไปถึงตัวรับอิสระก็คือนัทพรสนิทกลางนะครับ
ด้านออนุมา สิทธิรักษ์นะครับหนึ่งในนักตบเจ็ดเซียนนะครับ

ตั้งแต่ที่มีรุ่นน้องติดโควิดไปสองคนนะครับ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าห่วงสภาพจิตใจเหมือนกันนะครับ
พอติดคนแรกคนที่สองเนี่ยก็ทำให้มีการแพร่เชื้อ

ก็อาจจะทำให้ค่อนข้างที่จะหลีกเลี่ยงลำบากด้วยนะครับ
แต่ก็บอกว่า ทุกคนเองก็ดูแลตัวเองดีแล้วนะครับ

แต่อาจจะด้วยการเดินทางที่เราเองก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยนะครับ จริงๆน้องๆน่าจะหายทันนะ สำหรับเพราะว่ารายการนี้ปีนี้ค่อนข้างที่เขาเรียกอะไรอะเราแข่งสี่วันแต่ระยะเวลาพักเราค่อนข้างที่จะนานเหมือนพักประมาณสิบวันเลยนะ
สำหรับออนอนคิดว่าช่วงนี้โควิดมันค่อนข้างที่จะไม่รุนแรงมาก
ถ้าเกิดน้องดูแลตัวเองแล้วก็รักษาตัวเองดี

สำหรับออนอนคิดว่าไม่ต้องถึงเจ็ดเซียนแล้วค่ะ
ตอนนี้น้องกำลังฟอร์มดีด้วยค่ะ
คนอื่นน่าจะพร้อมแต่ตอนนี้พี่ไม่น่าจะพร้อมนะ
เพราะว่าเพิ่งผ่าตัดข้อเท้าแล้วก็เพิ่งเริ่มกระโดดได้
ภาวนานะขออยากให้มันเป็นแบบต่อเนื่อง
แบบว่าเขาเรียกอะไรอะแบบว่าต่อต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
ขอให้หยุดแค่นั้นแต่ว่ามันก็เป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาเรื่อย
เหมือนกับทีละคนสองคนแล้วเพิ่งรู้ข่าวว่า
แล้วก็น้องแนนก็มาบาดเจ็บด้วย ก็ต้องให้กำลังใจคนที่จะไปแข่ง
คนที่เดินทางตามไปอะไรเงี้ยออนว่าทุกคนช่วยทีมได้ค่ะ เพราะว่าฝึกซ้อมมาด้วยกัน ไปดูสถิติกันหน่อยนะครับ ที่เคยเจอกันในแมตช์ระดับนานาชาตินะครับ พบกันมาทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งนะครับ โปแลนด์เป็นฝ่ายชนะได้ถึง แปด ครั้ง ทีมชาติ
ชนะไป สาม ครั้งเท่านั้นนะครับ แต่ครั้งล่าสุดเราดีหน่อยนะครับ เราชนะโปแลนด์ไป สามต่อศูนย์ เซต แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมวอลเลย์บอลสาวไทยกันด้วยนะครับ
เจอกับโปแลนด์ก็เวลาสิบนาฬิกานะครับ
วันนี้ตามเวลาประเทศไทยนะครับ